ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูก่อนว่าตอนนี้เราเปิดให้นั่งได้แล้ว
พร้อมมากเลยนะคะ รับออเดอร์รัวค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ช่วงนี้หลายคนก็อาจจะอยากออกไปรับประทานอาหารนอกบ้าน
อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันค่ะ
อย่างเช่นวันนี้นะคะพื้นที่ที่จะตกหนักก็จะมีตั้งแต่บริเวณภาคตะวันออก
ฝั่งทะเลอ่าวไทยนะคะรวมไปถึงอีสานตอนล่าง
แล้วก็จะกระจายไปถึงภาคเหนือภาคกลางในช่วงบ่ายค่ะ
เห็นว่าช่วงเช้านี้กลุ่มเมฆฝนอยู่บริเวณตอนล่างอยู่ในทะเลอ่าวไทยนะคะ
เพราะฉะนั้นจังหวัดจันทบุรีระยองจันตราดก็มีโอกาสได้รับน้ำฝนเยอะหน่อย
ขณะเดียวกันภาคอีสานตอนล่างก็ได้รับอิทธิพล
ด้วยเนื่องจากว่าตอนนี้มีร่องฝนพาดผ่านเต็มเต็มประเทศไทยเลยนะคะ
ลักษณะตัวแอลหย่อมความกดอากาศต่ำหรือเรียกเป็นภาษาชาวบ้านว่าร่องฝนนี่แหละค่ะ
กลุ่มฝนนะคะอยู่ติดติดกันกลายเป็นร่องพาดผ่านแบบนี้
ถามว่าแล้วมันส่งผลยังไงต่อบ้านเรา
ทำให้ฝนตกชุกบริเวณดังกล่าวขณะที่มีลมประจำฤดูพัดมาอีก
แต่ว่านั่นเป็นปัจจัยทั่วไปค่ะ
สิ่งที่น่าจับตามองก็คือพายุทั้งสองลูกนี้นะคะ
ตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าพายุหนึ่งลูกที่เห็นใกล้ดิฉันเนี่ยนะคะ
คือโกนเซินค่ะขึ้นฝั่งที่ฟิลิปปินส์เรียบร้อยแล้วนะคะ

แต่เมื่อไหร่ก็ตามคาดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะคะ
มันจะขึ้นฝั่งไปที่แถบเวียดนามไปที่ลาวนะคะ
รวมไปถึงทางตอนบนของประเทศไทย
ตอนนั้นค่ะคุณผู้ชมมันจะต้องเฝ้าจับตามอง
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พายุลูกนี้สลายตัวไปแล้ว
แรงลมที่เคยถูกดูดไปที่พายุลูกดังกล่าว

ทำให้บริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้า
เพราะฉะนั้นตอนนี้เตรียมพร้อมรับมือกันเอาไว้
ส่วนอีกลูกนึงนะคะก็จะขึ้นไปทางทะเล

เพราะฉะนั้นจับตามองพายุสองลูกนี้ให้ดี
ชื่อจันทูและโกนเซินนะคะ
ส่วนวันนี้ฝนก็จะตกกระจายทั่วไทย

ชัดเจนมากขึ้นคือตอนกลางของประเทศ
ชัยนาฏลบบุรีสิงห์บุรีอุทัยธานีนะคะ
จนไปถึงทางภาคเหนือแถบจังหวัดตาก

ส่วนชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ

จังหวัดนครราชศรีมาก็เริ่มได้รับฝน

ได้รับความเดือดร้อนกันไปแล้วนะคะ

ที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร

ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมมีปริมาณน้ำเต็ม

เจ้าหน้าที่เองก็ต้องเร่งระบายน้ำออก
เพื่อต้องเตรียมพร้อมรองรับน้ำฝน

ส่งผลทำให้พื้นที่รุ่มต่ำท้ายอ่าง

ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ประกาศเตือนประชาชนลุ่มน้ำเชียงไกร

ภาวะน้ำล้นตลิ่งด้วยนะคะ

หมอกยามเช้าที่บ้านใหม่ร่องกล้า

ภูหินร่องกล้าจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
หลังจากที่ฝนตกช่วงช่วงนี้นะคะ

เช้ามีหมอกปกคลุมเหนือหมู่บ้าน

ก็สวยงามสดชื่นดีเหมาะกับการไปท่องเที่ยวนะคะ

จะรอกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคิดว่าช่วงหน้าหนาวสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
หรือว่าอาจจะได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวกันได้บ้างนะคะ
ส่วนใครนะคะอยากจะมารับประทานอาหารตามร้านต่าง
อย่าลืมดูแลตัวเองอย่างดีมาตรการก็ยังต้องเข้มอยู่นะคะ
แต่ถ้ามาทานอาหารที่ศูนย์อาหารของดิฉันเห็นไหม

ออเดอร์มาแล้วคุณผู้ชมลาไปก่อนนะคะ

รับออเดอร์ค่ะลูกค้า